ดิฉันก็มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการไปทำงานต่างประเทศ

เธอก็มาร้องเรียนผ่านรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวี

ที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
บอกว่ามีผู้หญิงไทยหลายคนเลยนะคะ
ถูกหลอกให้ไปทำงานแต่พอไปถึง

อยากจะกลับมาเมืองไทยก็กลับไม่ได้
ถูกบังคับให้ค้าประเวณีในร้านนวดแผนไทย
แต่เธอก็ต้องมาร้องเรียนผ่านสื่อ

นางสาวมิ้นนามสมมุติค่ะคุณผู้ชม
เขามาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวี
เขาถูกหลอกให้ไปทำงานที่ดูไบ

ถูกหลอกให้ไปค้าประเวณีค่ะ

จริงแล้วได้รับการติดต่อจากคนรู้จัก
ว่าให้ไปทำงานนวดแผนไทย
ที่ดูไบสหรัฐอารับเอมิเรต
ได้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าที่ไปทำงาน

แต่ว่าจะต้องเสียค่าในหน้าก่อนนะ แปดหมื่น บาท
แล้วก็มีค่าใบประกาศนวดแผนไทย
จากสถาบันแห่งหนึ่งด้วยอีกหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งมารู้ภายหลังว่ามันเป็นของปลอม

พาไปฝึกนวดที่บ้านหลังหนึ่ง

พอไปถึงคุณผู้ชมคะปรากฏว่า

คือพอไปถึงยึดหนังสือเดินทางเอาไว้ก่อนเลย
แล้วก็มีผู้หญิงชาวจีนทำหน้าที่เป็นเหมือนเอเย่น
ส่งผู้หญิงไทยไปตามร้านนวดต่าง

ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะได้ ห้าสิบ บาท
ในแต่ละวันจะมีรายได้ไม่เกิน สองสามร้อย บาทค่ะ

ต้องยอมขายบริการทางเพศให้กับลูกค้า
นางสาวมิ้นท์นามสมมุติคนนี้ก็เลยตัดสินใจ
ติดต่อกลับมาขอความช่วยเหลือจากญาติญาติที่เมืองไทย

ส่งเงินเป็นค่าถ่ายหนังสือเดินทาง
ซึ่งมีเพียงไม่กี่รายที่สามารถเดินทางกลับมาได้แบบนี้นะคะ

เธอก็นำเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดเผย
เพื่ออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือ
ผู้หญิงไทยอีกเป็นร้อยชีวิตเลยล่ะค่ะ
ที่ต้องการเดินทางกลับมาประเทศไทย
ลองฟังเสียงเธอดูหน่อยนะคะ ไปเรียนนวดไปเรียนนวดได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งใบก็มา ใบก็มาแล้วเขา
ก็บอกว่าให้เตรียมตัว อืมมีพร้อมวางเงินวันไหนอะไรยังไงก็จะได้บินเลยด้วยความที่แบบเราก็อยากจะแบบได้เงิน
เร็วๆเนาะเออใบก็ออกมาแล้ว นวดก็พอได้แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องนวดเก่งมากเพราะไปถึงในนวดเดี๋ยวมันจะเป็นอัตโนมัติ อืม เราก็เลยแบบ เออถ้า
ก็นัดกันวางเขาบอกว่าถ้าไปก่อนสงกรานต์ได้ก็ดีก็เลยนัดวาง

ค่าหัวพร้อมตั๋วเครื่องบินไป
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ

พอเดินทางไปถึงแล้วก็ตกอยู่ในภาวะจำยอมไง
ถ้าไม่ยอมขายบริการก็จะไม่มีเงินใช้หนี้
บางคนเนี่ยจ่ายค่าในหน้าไปไม่กี่หมื่น
ก็ไปทำงานได้หวังว่าไปทำงานก็จะใช้หนี้
แต่ผู้หญิงไทยคนนี้ที่เขาตกเป็นเหยื่อแล้วเขากลับมาได้
เขาบอกว่าที่ดูไบมีเยอะเลย
มีผู้หญิงไทยหลายคนถูกหลอกให้ไปขายตัวค่ะ

ก็เลยอยากจะฝากไปถึงคนไทย
ทุกคนเลยนะคะถ้าอยากจะไปทำงานในต่างประเทศ

อยากจะให้ตกเป็นเหยื่อในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็คือไปกับกรมแรงงานดีกว่าค่ะ

เพราะว่าคุณไปที่นู่นคุณเจออะไรหลายอย่างที่แบบไม่คาดคิด
หนักสุดก็คือลูกค้าปั้มเนี่ยค่ะแล้วก็หนีตำรวจ
ทางทีมข่าวของเราก็พาผู้เสียหาย
ไปแจ้งความค่ะกับตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์
แล้วก็เพื่อให้ข้อมูลเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังสอบถาม

แล้วก็จะดำเนินการช่วยเหลือต่อไปค่ะ